เขามักจะมีเมนูแซ่บเมนูเด็ดมาฝากเราเสมอนะคะ
วันนี้ก็มีมาแนะนำกันด้วยคุณผู้ชมกับเมนูเกี่ยวกับผัดไทยนี่
คุณผู้ชมท่านไหนที่ชอบนี่นะคะต้องบอกว่าเลิศมาก

ไปร้านนี้อยู่ที่ชนบุรีนะคะ
การันตีโดยรายการเล่าเส้นเป็นเรื่องนี่แหละ
เพราะว่าผัดไทยของป้าใบเนี่ยนะคะ
เขาเป็นการผสมผสานระหว่างผัดไทยโบราณเป็นสูตรทางร้าน
แล้วก็ใช้ไข่ปูซึ่งเป็นวัตถุดิบท้องถิ่นของศรีราชา
มาผัดผสมผสานกัน

แน่นอนค่ะเพราะว่ามันจะช่วยตัดความเลี่ยนของผัดไทย
เพราะมันจะมันเลี่ยนหน่อยไหมผัดไทยทั่วไปนะคะ
แล้วก็ยังมีนี่พวกน้ำมะขามเปียกนะคะแล้วก็พวกเครื่องปรุงสูตรเด็ดเคล็ด
ลับต่างมากมายที่สำคัญคือเขาจะใช้
ทุกวันแล้วก็ในการปรุงจะใช้ช้อนตวง ในการตวงจึง เป็นมาตรฐานทำให้อร่อยเหมือนเดิมเป็นมาตรฐานทุกครั้งนะคะ และที่พิเศษและแตกต่างจากที่อื่นๆคุณผู้ชมคะ อ๋ อ ครับ
นั่นก็คือของที่เอามาเสิร์ฟคู่กัน
นี่แหละค่ะกากหมู
แล้วไม่แค่นั้นยังมีมะม่วงซอยด้วย
ถือว่าเป็นซิกเนเจอร์ของร้านเลยค่ะ
นี่แหละเอาลงกระทะผัดทอด

เดี๋ยวจะพาไปทานอย่างแน่นอนนี้นะคะ

จะเสิร์ฟพร้อมกับมะม่วงซอยแล้วก็กากหมู
เคี้ยวเพลินเลยแล้วยิ่งเวลาทานนะคุณคะ
คลุกเคล้าให้มันเข้ากัน
ไม่ว่าจะเป็นกากหมูเอ่ยเป็นมะม่วงซอยเอ่ย
แหมทานเข้าไปแล้วมันจะได้ทั้งความมัน
ความเปรี้ยวความกรุบกรอบความหวานความหอม

เรียกได้ว่าไม่ต้องปรุงเพิ่มเลย

ใครอยากจะไปลิ้มชิมรสความอร่อย

ืดระยะเวลาความสุขให้อย่างเต็มที่
สอบถามกันได้ที่หมายเลขที่ปรากฏขึ้นให้
หรือเข้าไปดูข้อมูลไปดูภาพหน้าตาผัดไทย
ที่แฟนเพจร้านผัดไทยป้าใบบางโพกันก่อนนะคะ

ลืมติดตามรายการเล่าเส้นเป็นเรื่อง
รายการเดียวที่จะยกเมนูเส้นจากทั่วฟ้าเมืองไทย
เสิร์ฟให้กับแฟนรายการได้ฟินถึงหน้าจอนะคะ
วันเสาร์พรุ่งนี้แล้ว สิบเอ็ดโมงเช้าค่ะ
พี่น็อตวรลิศก็จะชวนทุกคนมาร่วมออกเดินทาง
ไปพบกับเมนูหลากหลายอย่างเช่น
ผัดไทยเส้นจันทร์ทะเลรวม
เป็นผัดไทยสูตรโบราณสี่สิบปี
ซอสผัดไทยสูตรพิเศษ
ที่ใช้ผักกว่าสิบอย่างมาเป็นส่วนผสมนะคะ

ไม่แค่นั้นค่ะไปชิมกันต่อกับก๋วยเตี๋ยวโอชา
กับการผสมผสานที่สุดโมเดิร์น

ร้านอาหารไทยชื่อดังจากซานฟรานซิสโกนะคะ
ปิดท้ายกันกับกาเลเต้ผัดปลาแองโชวี่
และยอกขี่ซอสเนื้อรากูค่ะ
เมนูพาสต้าเท่จากคาเฟ่จักรยานสุชิค
แห่งย่านพระนครที่ไซลับ
นี่เกริ่นเอาไว้ให้เห็นก่อนว่าเราจะมีอะไรให้มาชิมได้ด้วยนะคะ

ใครที่ชอบเมนูเส้นก็พลาดไม่ได้นะครับ